แชร์กันเยอะบนโลกโซเชียลช่วยกันตามหาคนขับรถ ประจำทางเนี่ย
ที่ก็ติดแอร์ด้วยนะคะสายหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เขาไปถอยรถชนรถเครนไม่ใช่ชนครั้งเดียว
ชนแล้วถอยไปชนแล้วชน อีก ใช่ ชน เหล้า อืม เนี่ย

ชาว เน็ตก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
นี่ค่ะรอบแรกไม่พอมีไปแล้วกัน
เหมือนจะไปเอ้านี่ตัวเองก็กันชนหลุดใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่ อ๋อไม่ไม่ได้เป็นป้ายโฆษณาหรือเปล่า
มันมีห้อยๆข้าง ล่างหรือ เปล่า อืมนะคะ ห้อย ท้าย ลง คือ

นี่ค่ะ ตามภาพ
ไม่ได้นิดเดียวแต่แต่ถอยมาอีกอย่าง
จนทำให้คือคนขับรถเครน
เขาถึงขั้นจะต้องกระโดดออกจากรถ

ชนเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่มันข้างๆของเขาพอดี นะคะ ค่ะ

เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืม นะ

ไปฟังเสียงของผู้ที่ถ่ายคลิปนี้มาได้ดีกว่า

รถประจำทางสายนี้นะคะก็เป็นรถประจำทางปรับอากาศสาย หนึ่งเจ็ดศูนย์ สีเหลือง
วิ่งระหว่างอ้อมใหญ่หมอชิดสองค่ะ
ผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ชื่อว่าผู้ชายหลั่นล้าก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอนี้
ในเพจสมาคมขับรถเครนนะคะ
ซึ่งก็ระบุข้อความว่าวอนให้ชาวโซเชียลช่วยกันแชร์คลิป
เพื่อตามหาตัวคนขับรถประจำทางรายนี้มาให้ได้
พร้อมระบุสถานที่เกิดเหตุว่าอยู่บริเวณยูเทิร์นทางรถไฟ
ก่อนถึงสี่แยกพระยามณธาตุนะคะ
พันตำรวจเอกธนันทรรัตนสิทธิภาคผู้
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม
ระบุว่าเหตุนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ

โดยคนขับรถเครนเนี่ยชื่อว่านายดนัยบุญต้น
ได้เข้าแจ้งความไว้แล้วหลังเกิดเหตุ
จากการตรวจสอบพฤติกรรมของคนขับรถประจำทาง
มีความผิดเข้าข่ายขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายค่ะ
แล้วก็ทางบริษัทวังสการกิจเจ้าของสัมปทานรถปอหนึ่ง

แล้วก็จะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
พร้อมจะนำคนขับรถที่ก่อเหตุเข้ามอบตัวในวันนี้
เนื่องจากพนักงานขับรถคันก่อเหตุ
ป่วยรักษาอาการโรคความดันโลหิตสูงอยู่
แล้วก็จะได้แจ้งเบื้องต้นกับบริษัทว่าไม่รู้ว่าถอยชนนะคะ
ด้านกรมการขนส่งทางบกได้ตรวจสอบ
แล้วก็พบว่าพนักงานขับรถในช่วงเกิดเหตุเนี่ยชื่อนายประสานมิ่งมาศ
ก็ประสานขอให้บริษัทวังสการกิจเจ้าของสัมปทานส่งตัวมาชี้แจง
เพื่อพิจารณาตามความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ
ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
แล้วก็สามารถสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับรถได้ไม่เกินครั้งละ สามสิบ วันค่ะ